ฉันจะพาคุณไปดูอาหารเมนูหน้าฝนไง
ก็เลยต้องร้องเพลงนี้ทั้งรายการเลย

พาไปหาอะไรเด็ดอย่างเช่น

เมนูหน้าฝนอันโอชะในช่วงนี้
ที่ตลอดข่าวอยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้อินและฟินทั่วทุกภาค
ก็หนีไม่พ้นเมนูจากแมลงและเห็ด
ที่พากันยกทัพให้เราได้กินกันทั่วทุกหน้าฝนแบบนี้นี่แหละค่ะ
และวันนี้เราก็อยากจะนำเสนอ
เมนูเด็ดหน้าฝนเมนูแรก
นี่เลยค่ะสารพัดแกงเห็ดที่แซ่บจะเด็ดถึงกระเพาะ
แซ่บกับเมนูเห็ดที่สี่แยกสุธิศาลฝั่งรัชดาพิเศษ
เราจะได้เจอกับร้านเล็กแต่รสชาติแกงเห็ดนั้นไม่เล็กเลยล่ะค่ะ
โดยที่ร้านก็จะมีสารพัดเมนูจากแกงเห็ดหลากหลาย
ที่คัดเห็ดมาเน้นกับเครื่องปรุงที่แซ่บนัว
ในเมนูแกงเห็ดใบย่านาง
ซึ่งเขาก็จะพิธีพิธันตั้งแต่การคัดเห็ดทำน้ำใบย่านาง
และก็ใส่เห็ดใส่ผักปรุงรส
และก็เติมความแซ่บด้วยน้ำปลาร้าแบบนี้นี่แหละค่ะ
นอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีเมนูแซ่บของเห็ด
มากมายอีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเมนูเหล่านี้ก็อร่อยนัว
และบอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ
เมนูเด็ดหน้าฝนเมนูต่อไปเป็นเมนูจากปูนา
หน้าฝนแบบนี้ปูนาก็นิยมออกมาให้ชาวบ้าน

ก็เลยเป็นเมนูจากปูนาแบบนี้
น้ำพริกปูนาครกร้อยปี
โดยคัดปูนาอย่างดีมาย่างให้หอมกลุ่น
แล้วนำไปตำตำตำ
แล้วก็นำไปคั่วคั่วคั่ว
แล้วก็ตำกับพริกสูตรเด็ดแบบนี้
จากนั้นก็นำไปผัดและปรุงรสอีกที
ก็จะได้น้ำพริกปูนาสุดแซ่บ
กินกับข้าวสวยร้อนแล้วล่ะค่ะ
เมนูเด็ดหน้าฝนเมนูต่อไป

ซึ่งเขาก็ได้นำเจ้าแม่งพลัดเนี่ย
มาแปรรูปในการทอดแบบสองรส
โดยนำแมงพลัดมาทอดปรุงรสกับกะทิ

อร่อยได้แค่หน้าฝนเท่านั้นนะคะ
เมนูเด็ดหน้าฝนเมนูต่อไป
ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ

แต่มาทำเป็นเมนูที่ไม่ธรรมดากับเมนูหม่ำอึ่ง
หม่ำเนี่ยถือว่าเป็นการถนอมอาหารของชาวอีสานให้ได้กินกันนาน
มัมอึ่งในฤดูนี้ก็จะอัดแน่นไปด้วยสมุนไพร
ใครที่อยากจะนำไปย่างไปทอด
ก็แล้วแต่การเลือกสรรความอร่อยเอาที่สะดวกกระเพาะเลยค่ะ
และนี่ก็คือเมนูเด็ดหน้าฝนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
อร่อยเด็ดอร่อยแซ่บกันขนาดนี้
ร่อยได้แค่ในหน้าฝนเท่านั้นนะคะ